แต่ว่ายังไงก็อย่าลืมพี่ทาดาพี่ป้องของดิฉันนะคะ

เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมของผู้ชาย
คือเสริมกล้ามนะไม่ได้เสริมอย่างอื่นนะคะ

ก็เลยฝากน้องถามว่าธุรกิจตรงนี้ทำกับใครบ้าง
ไปฟังเฮียเลยค่ะเฮียป้องคุณธาดาของดิฉันค่ะ

แล้วเราก็รู้สึกว่าที่เลือกทำเพราะว่ามันเป็นตัวของตัวเอง

ถ้าเราชอบเรารู้จริงกับมันอะไรอย่างนี้ครับ

ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้เวย์ที่มันรสชาติตรงกับใจ

อันนี้ซุ่มแบบว่าเตรียมข้อมูลหรือว่า
ครับก็มีคุยกับอย่างเพชรจ้าเพื่อนก็ทำเวย์อยู่

ก็มีหุ้นกับเพื่อนหลายอันร้านอาหารก็มีอะไรก็มีนะครับ
แต่เวย์นี้ก็เป็นเอาไว้ว่าเป็นอันใหม่แล้วกัน

ส่วนเรื่องสาวนางบอกไม่มีนะคะ